คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้า
เรื่องของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ก่อเหตุฆ่าฝังดินแฟนสาวรุ่นพี่
โดยการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
ก็อ้างว่าสาเหตุที่ลงมือเป็นเพราะว่าแค้นฝ่ายหญิง
เนื่องจากฝ่ายหญิงยืมทองคำหนักห้าบาท
เพื่อไปประกันตัวเพื่อนชายอีกคนนึง

โดยนายทัศพงศ์พรมชัยศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ ของมหาวิทยาลัยแห่ง
ในอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ถูกตำรวจภูทรทุ่งใหญ่นะคะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ท่ามกลางประชาชนในพื้นที่ที่มารอดูค่ะ
หลังจากที่ก่อเหตุฆ่าแฟนสาวรุ่นพี่

ที่จบแล้วและกำลังรอรับปริญญา
หลังจากนั้นได้ฝังศพเอาไว้ในป่าไม้ไผ่
บ้านบ่อช้าง ริมถนนสายควนประชาสรรค์บ่อปลา
หมู่เจ็ดตำบลกุแหระอำเภอทุ่งใหญ่ค่ะ
และจากการสอบสวนก็รับสารภาพนะคะ
บอกว่าผู้ต้องหาคบกับผู้ตายมาประมาณเจ็ดเดือน
ก่อนที่จะเกิดเหตุซึ่งผู้ตายได้นำสร้อยคอทองคำ
หนักห้าบาทของผู้ต้องหาไปจำนำ
แล้วก็บอกว่าได้นำเงินไปประกันตัวเพื่อนชายอีกคนนึง
พร้อมทั้งขอเลิกกับตัวเองค่ะ

เพื่อที่จะตกลงปัญหาเรื่องสร้อยคอทองคำ

หลังจากนั้นก็เกิดการทะเลาะกันเรื่องที่ฝ่ายหญิงบอกเลิก
หลอกฝ่ายหญิงค่ะว่าจะพากลับไปส่งที่บ้าน
แต่ก็ขี่รถจักรยานยนต์พาเข้าไปในป่าไม้ไผ่หน้าบ้าน
แล้วก็เตะเข้าที่บริเวณก้านคอหนึ่งครั้งจนสลบ
หลังจากนั้นก็บีบคอจนขาดอากาศหายใจเสียชีวิต
แล้วก็ใช้เท้าถีบแผ่นหลังอีกสามครั้ง
จากนั้นนะคะก็นำจอบมาขุดหลุมลึกสองเมตรค่ะ
เพื่อที่จะฝังร่างแฟนสาวหลังจากนั้นก็กลับไปเรียนตามปกติ
ต่อมานะคะญาติของฝ่ายหญิงก็ได้ไปแจ้งคนหาย

ตำรวจภูทรทุ่งสงศ์จึงไปเชิญตัวผู้ต้องหามาสอบสวนทั้งคืน
ในที่สุดจึงยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุลงมือจริงค่ะ